ตามความคืบหน้ากรณีที่พี่สาวของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เป็นชาวเมียนมาอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะหายตัวไปแบบลึกลับนะคะ
คือตอนนั้นตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะมีคนพาไป
สุดท้ายเป็นแบบนั้นจริงนะคะคนที่พาไป
เป็นผู้ชายชาวไทยที่ชื่อว่าบุญหลายค่ะคุณผู้ชม
แล้วพาผู้หญิงคนนี้ไปข่มขืนข่มขืนเสร็จแล้วฆ่า
ฆ่าเสร็จปุ๊บเอาศพมาทิ้งตรงนี้เพื่ออำพลางคดี
นี่ค่ะคือจริงแล้วเธอหายตัวไป
ตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
คนก่อเหตุแล้วตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาก็คือ
นายบุญหลายบัวพันธ์อายุยี่สิบเจ็ดปี
ถูกตำรวจสพกบินบุรีนะคะ
ไปตามจับกลุ่มตัวได้ที่จังหวัดสระบุรี
คือเหตุการณ์เกิดในท้องที่กะบินบุรีปราจีนบุรี
แต่เจ้าตัวหนีไปที่สระบุรี
แล้วใครอะใครเป็นคนมาบอกว่าบุญหลายเป็นคนทำ
เจ้าตัวนั่นแหละเจ้าตัวเป็นคนโทรมาบอกพี่สาวของผู้ตาย
บอกว่าคือผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะ
ผมข่มขืนข่มขืนแล้วก็พลั้งมือฆ่า
แล้วเอาศพไปทิ้งบอกหมดเลยค่ะ
แล้วตัวเองก็หลบหนีไปติดต่อไม่ได้อีกเลยนะคะ

ไปตามดูจากกล้องวงจรปิดเห็นพฤติกรรมหมดเลยนะคะ
คุณผู้ชมผู้ตายเนี่ยเป็นสัญชาติเมียนมาอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ

หลายเป็นช่างไฟที่ทำงานโรงงานเดียวกับผู้ตาย
ตำรวจนำตัวบุญหลายไปชี้จุดเผาศพแบบนี้นะคะ
แล้ววันนี้จะมีการนำตัวบุญหลายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทีนี้ย้อนกลับไปที่ห้องเช่าที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ห้องเช่าจุดเกิดเหตุเนี่ยนี่เป็นภาพที่พี่สาวของผู้ตายเนี่ยประกาศตามหาน้องแบบนี้นะคะ
ก็ตามหากันตั้งแต่สิบสี่ช่วงเช้าของสิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับไปห้องเช่าจุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านคลองกลาง
ตะบนกบินบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตรงนี้ค่ะจุดเกิดเหตุนะคะ แล้วตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิด นี่ ไปพบว่าสักประมาณเจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีตอนเช้าของวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
กล้องวงจรปิดจับภาพนายบุญหลายได้ปั่นจักรยานออกจากโรงงาน
ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานเดียวกับผู้ตายแล้วไปห้องพักที่จุดเกิดเหตุเมื่อสักครู่
แล้วไปห้องพักหลังจากนั้นก็ไปเอาตัวนางข่ายออกมา
นี่ค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วตำรวจเนี่ยเรียกพี่สาวของบุญหลายอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยมาทำการสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
พี่สาวของคนก่อเหตุว่าไงยอมรับบอกว่าน้องชายเป็นคนก่อเหตุลักพาตัวนางขายจริง
หลังจากที่สอบปากคำเสร็จตำรวจก็เป็นการไปค้นห้องพักนายบุญหลายตรงนี้นะคะ
ซึ่งห้องพักของบุญหลายเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลกับห้องพักของผู้ตายและปรากฏว่า
ห้องพักของบุญหลายเนี่ยมีหยดเลือดด้วยนะคะมีหยดเลือดแล้วก็เศษเทปกาว
เทปกาวสีเหลืองจำได้ไหมที่ตอนนั้นเนี่ยตอนแรกที่ตำรวจไปเจอเนี่ยเป็นเทปกาวสีเหลือง
แล้วมีเส้นผมของผู้หญิงติดอยู่อะนั่นแหละค่ะ เทปกาวที่ไปเจอในห้องของผู้ตาย
มันไปตรงกับเทปกาวในห้องของบุญหลาย เป็นหลักฐานมัดตัวเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจก็ต้องมีการคุมตัวมีการแจ้งข้อกล่าวหาและวันนี้จะมีการ
นำตัวนายบุญหลายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไปเพราะฉะนั้น ปิดคดีได้

แล้วก็เลยบุกเข้าไปจะไปข่มขืนเขาแล้วข่มขืนเขาแล้วนะฮะโอ้โหโหดเยี่ยมมาก